คุณผู้ชมช่วยเบิร์ตดูหน่อยครับว่าพี่คนขับรถสองแถวคันนี้นะครับ
เขาดูข่าวข่าวเช้าหัวเขียวอยู่ใช่ไหม เฮ้ยพี่
ถ้าข่าวเช้าหัวเขียวมันต้องเป็นเรานั่งสามคนดิอันนั้นมันดูเป็น
อยู่แค่ตรงกลางอย่างเดียวอะ ถ้าถ้ารุ่นผมเรียกหนังเอ็กซ์
หนังสิบแปดบวกครับหนังสิบแปดบวกพี่อะไรจะฟินขนาดนั้นอ่า
ตอนขับรถสองแถวอะพี่ เหตุเกิดนะครับที่ฉัดเชิงเซาฮะ
วันที่สิบกรกฎาคม คือผู้ชายนักเรียนผู้ชายเป็นนักเรียนนะครับ
นักศึกษาปวสอแล้วนะครับอายุสิบเก้าปีเห็นพฤติกรรมของลุงคนนี้
ตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนไม่เชื่อ
เฮ้ยไปกล่าวหาเขาหรือเปล่าไม่เป็นไรคราวนี้เขาไปขึ้นใหม่
ก็ยังดูเหมือนเดิมครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานทั้งคลิปวีดีโอ
ป้ายทะเบียนรถชื่อนามสกุลคนขับสังเกตว่านะครับ
คือเส้นทางนี้มันจะผ่านโรงเรียนแล้วผ่านโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะ
คือหนึ่งดูหนังสิบแปดบวกแบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้ว
สองต่อให้เป็นดูอย่างอื่นนะครับตอนขับรถมันก็ไม่ดีไม่ใช่เหรอมัน
เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอโอ้ทะเบียนชัดกว่านี้ขนส่งเอาหน่อยเถอะ
ขนส่งเอาหน่อยไปไปเชิญท่านมาเตือนหน่อยนะคุณลุงใช่ไหมอ่า
เชิญเชิญมาเตือนหน่อยอย่างนี้ไม่ไหวครับอย่างนี้ไม่ไหวฮะ